คุณผู้ชมคะใครลงทะเบียน ชิมช็อปใช้สำเร็จบ้างยกมือขึ้น
ลงยัง ลงแล้วสองสามคืน ไม่จ้า สำเร็จไหม โอ้โหคุณคะมันไวมากค่ะคุณผู้ชม
แต่ครั้นว่าจะได้เงิน หนึ่งพัน บาทไปชิมไปช็อปไปใช้จากรัฐบาลฟรี
ก็ต้องยากกันหน่อยนะคะ ต้องอดทน ต้องอดทน ต้องมีความเพียร
เพราะว่าตอนนี้สารพัดปัญหามันรุมร้าวเหลือเกินค่ะ
โดยเฉพาะขั้นตอนที่ให้สแกนใบหน้าคุณคะ
ใครมีปัญหาบ้างปัญหาเนี่ยมีเยอะจริงหลายคนมา
ตัวอย่างมาค่ะผู้หญิงคนนี้ค่ะคุณผู้ชม
ดังเลยนะตอนนี้โด่งดังในโลกออนไลน์มาก
ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้ใช้ทวิตเตอร์ที่ใช้ชื่อว่า
รีวิวยืนยันว่าตัวตนเนี่ยยืนยันตัวตนสำเร็จแล้ว
กับโครงการชิมช็อปใช้ เธอระบุข้อความแบบนี้บอกว่า
การยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้าได้ทำการสแกนตามขั้นตอนไปทั้งหมด
ครั้งแต่ก็ไม่ผ่าน ด้วยความที่เราเป็นคนสวย สวยไม่พอแต่
ในบัตรประจำตัวประชาชน สุดท้ายคุณผู้ชมให้ภาพเล่าเรื่องว่า
เธอทำอะไรบ้าง ตามนี้เลยค่ะ คือภาพแรกเนี่ยเป็นหน้าสดของเธอก่อนนะ
ภาพนี้นะเป็นหน้าปัจจุบันที่เธอใช้สแกนก็สีหน้าเรียบเฉยประมาณนี้
ค่ะใช้หน้านี้สแกนปรากฏว่าไม่ผ่าน ไม่ผ่านค่ะ สามครั้งไม่ผ่าน
เธอก็เลยบอกว่าเธอบอกว่าอะเธอสวยแล้วก็ฉลาดด้วยก็เลยคิดใน
หัวค่ะคุณผู้ชมบอกว่าหรือจะต้องพยายามทำหน้าให้เหมือนบัตรประจำตัว
ประชาชนแบบนี้ค่ะ เออ เอาสิ เนี่ยก็เหมือนนะเหมือนเลยอะแล้วทรงผม เหมือนไหม
ลักษณะนี้ก็คล้ายเลยนะคะต่อมาพยายามทำหน้าแบบนี้ แต่มัน
ลำบากนิดนึงนะการปั้นหน้าของเธอเนี่ยเหมือนมากเหมือนในบัตรประชาชนมาก
ที่สุดแล้วสำเร็จนะคะสามารถใช้สิทธิ์ชิมช็อปใช้ได้ผ่านแอปพลิเคชัน
เป๋าตังค์และสามารถเข้าร่วมโครงการได้สำเร็จนะจ๊ะ เออคุณคิดดูนะ อ่า
ฉันแอบคิดเล่นนะคนที่เขาถ่ายบัตรประจำตัวประชาชน
กับ after ก่อนหน้านั้นคือเขาไม่ได้ทำศัลยกรรมแล้วหลังจากนั้นเขาไป
แปลงโฉมให้ตัวเองสวยขึ้นแล้วเขาจะสแกนใบหน้าผ่านได้ไง
เพราะว่าการสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตนก็มีปัญหากันหลายคน
โพสต์ถึงความยากลำบากในการสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังค์
เพราะว่าเขามีปัญหาใบหน้าปัจจุบันมันไม่เหมือนกับตอนที่ถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนคุณเป็นไหม

เพราะเรารวยแล้วเราสวยได้
คือเขาบอกว่าเอาปัญหาของเขาขออนุญาตนะคุณโอ๊ตบอกว่าตอนนี้ผมไม่มีผมไง
แต่ตอนในรูปบัตรประชาชนเดี๋ยวจะขึ้นมานะคือเขามีผมอยู่นิดนึงไง
ทำให้เจ้าตัวลงทุนค่ะ เอาเพื่อนซึ่งมีผมดกดำไปยืนอยู่ข้างหลัง

คือใส่วิกไม่ได้ก็เอาเพื่อนช่วยหน่อยไปเรียกมาช่วย
รวมทั้งเอาแป้งมาแต้มที่คิ้วแล้วก็ที่หน้าผากบางส่วนเพื่อให้ภาพออกมาดูเหมือนว่ามีศีรษะมีผมสรุปยืนยันผ่านค่ะคุณโอ๊ต
มันไม่ผ่านทำยังไงล่ะ